คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ดีกว่าเกิดขึ้นที่สงขลา
นึกภาพตามนะคะถ้าเป็นคุณสองคนแล้วคุณผู้ชมนะ
ขับรถมาอยู่ดีหกชีวิตกับครอบครัว
มาดีมีรถสองคันขับไล่กวดมาเลย
ขับไล่กวดพยายามไล่ตามพยายามไล่จี้
คันหนึ่งพยายามปาดหน้าเพื่อให้คุณลง
คุณจะทำยังไง โอ้โหเจ้าของรถคันนี้ หนีสิครับ
เจ้าของรถคันนี้เป็นผู้หญิงด้วยชื่อนางรัศดาลิ้นหลงเป็นชาวจังหวัดตรัง
ทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูสี่เจ็ดเจ็ดสองตรังค่ะ
เหยียบหนีไม่คิดชีวิตเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอคลองหอยโขงวันพฤหัสที่ผ่าน

ปาดหน้าคันนึงไล่หลังอีกคันนึงมันคุณทำยังไงอะ

ถูกเธอพยายามเหยียบหนีหาทางหนีสุดชีวิต
แล้วเธอถูกชนท้าย
เนี่ย โชคดี
ทันตำรวจก็พยายามมาเจรจาเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น

เจ้าของรถสองคันที่ขับไล่นางรัศดามาเป็นใคร
ใครฮะ ไฟแนนซ์ เออ ไฟแนนซ์ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาทวงหนี้รถกันแบบนี้เลยเหรอคะ
โอ้โหพระเจ้า คือดิฉันเคยได้ยินมานะว่าจริงแล้วไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่ได้มาทวงเอง
เขาจ้างบริษัท หรือ ว่าจ้างคนเออ มาทวงแต่ว่าโอ้โหคุณแล้วดูดิ คือเขา เขาโชว์ป้ายอะคือเขา ก็โชว์ป้าย เห็นความบริสุทธิ์ใจแหละแต่ ว่าไอ้ไอ้การ ไอ้การขับรถจี้ขับรถไล่ขับรถปาดของคุณเนี่ย มันอันตรายมันน่ากลัวไป ไหมสุดท้ายพากันไปโรงพักทั้บริษัททวงนี่นี่เนี่ยน่าจะเป็นบริษัททวงหนี้ เออบัตร โชว์ป้าย พนักงาน ใช่ น่ากลัวมันน่ากลัว่ ใชงสองฝ่ายไปเจร
จากันนางรัศดาบอกว่าฉันจ่ายค่างวดครบแล้ว
งวดงวดละเก้าพันบาท แค่ยังไม่ได้ไปโอน
มันจ่ายช้าไปนิดนึงเองแต่จ่าย
ทีนี้ระหว่างรอเจรจาค่ะกลุ่มคนเนี่ย
ก็ยังบังคับให้ลูกสาวนางรัศดาขึ้นรถไปธนาคาร

บังคับให้ขึ้นรถไปธนาคารแล้วโอนเงินค่างวดเดี๋ยวนี้
ค่าติดตามทวงถามด้วย สาม เดือนรวมแล้วที่ต้องโอน

สุดท้ายนางรัศดาก็จ่ายค่างวดทั้งหมดนั้นไปสี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบบาท
คือค้างจริงแหละค้างจริงค้างจริง
แต่ก็จะแจ้งความตัวแทนไฟแนนซ์

เพราะถือว่ารุนแรงทั้งขับรถชนทั้งขับปาดหน้า

วิธีการเขาค่อนข้างจะโหดเกินไปหรือเปล่า
ล่าสุดเมื่อวานตำรวจก็เลยเอามามานี่มาเลย
มาทั้งคู่เลยมาเจรจากันอีกรอบนึง
ข้อสรุปก็คือยินยอมยุติเรื่องราวทั้งสองฝ่าย
ไม่แจ้งความดำเนินคดีใดต่อกัน
ยอมรับว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด

แต่เอาเป็นว่าสองฝ่ายเขายอมรับว่าเข้าใจผิดละกัน
แต่นางรัศดาเขาก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ
ถึงบริษัทรับทวงหนี้ต่างไม่ว่าจะทวงหนี้อะไรก็ตาม
อย่าใช้วิธีนี้อีกอย่าทำแบบนี้
คุณเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครคุณมาขับรถไล่แบบนี้เป็นเราเราก็หนี
หกชีวิตคุยกันดีเนาะ สุดท้ายคือค้างจริงแหละ
คือมีเงินแล้วแต่ยังไม่ได้ไปโอนไอ้คนทวงก็ทวงโหดไปหน่อย